คุณผู้ชมเราปิดท้ายตลอดข่าววันนี้พาไปเที่ยวกันนะฮะ
ดูวัดวาอารามแล้วก็ไปสักการะพระกันหน่อยที่พระธาตุดอยตุงจังหวัดเชียงรายนะคะ
เที่ยวที่นี่อยู่ที่ตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายค่ะ
ถือว่าตอนนี้นะคะเขามีกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว
เพื่อเทิดพระเกียรติพญามังรายมหาราชในเส้นทางตามรอยพญามังราย

ใครที่ไปเที่ยวเชียงรายก็มักจะไปชมความสวยงามของธรรมชาติ
แต่อยากจะบอกว่าที่พระธาตุดอยตุงนี่ก็ถือว่าเป็นอีกที่ที่หนึ่งนะคะ
พุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยชาวเมียนมาร์ชาวลาวแล้วก็คนจีนตอนใต้
ให้ความเคารพสักการะจะเดินทางมาสักการะทุกปี
เป็นประจำในช่วงต้นปีเลยค่ะ
เพราะเชื่อว่าพระอรหันต์ในคันพุทธกาลได้นำพระบรมศาลีริกฐาตุ
ซึ่งเป็นอาณาจักรโบราณมานานแล้วแหละ
เพราะฉะนั้นจึงเชื่อว่าพระบรมศาลีริกฐาตุที่นี่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วก็เป็นความเชื่อด้วยนะคะว่าใครที่ได้บูชาพระบรมศาลีริกฐาตุ
และที่สำคัญนี่นะคะพระครูบาศรีวิชัยนักบุญล้านนา
ได้มาบูรณะที่นี่ก็ยิ่งทำให้ที่นี่โด่งดังมากขึ้น

แนะนำไว้เลยใครที่จะขึ้นเหนือในช่วงนี้
ก็อย่าลืมไปสักการบูชาพระธาตุดอยตุง
ที่ตำบลห้วยไคร้อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายกันเลยนะคะ
ชมความสวยงามได้ศึกษาประวัติศาสตร์ด้วย